ทนายตั้มบอกเหมือนกับว่า
แม่ให้คนใกล้ชิดโทรไปปรึกษา
ตอนที่ทนายตั้มอยู่ฝรั่งเศสครับ
อยากให้ทนายตั้มเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมาย
พอมันมีประเด็นนี้คนก็เลยยิ่งสงสัยว่าอ้าว

แม่ให้คนใกล้ชิดโทรไปหาทนายตั้ม

โทรไปจริงหรือเปล่าให้คนโทรไปจริงหรือเปล่า
ได้มีการโทรหาทนายตั้มให้มาช่วยเรื่องคดีนี่จริงไหมแม่
โอ้โหนี่โกรธมากเลยนะเนี่ยเพิ่งเขียน
เขียน เรื่องนี้เลยถึงเดชาทนายเดชา ครับ
คุณแม่โกรธมากที่ทนายตั้มเขียนอย่างนี้ได้ยังไงตั้งแต่เช้า
ว่าคุณแม่ได้ให้คนใกล้ชิดโทรศัพท์ไปหาเขา ที่ฝรั่งเศสเลยนะ ครับ
คุณแม่ไม่เคยให้ใครโทรหา อีสิทธาเนี่ยอีสิทธาเนี่ย เป็นทนายที่คุณแม่ไม่ชอบ ครับ
ไม่ชอบมานานแล้ว แล้วมันมาที่มันมาหลอกพี่ต่อยไปคุยอะ
มันอยากจะเข้ามาเป็นทนายเรา จำได้ไหมมันบอกพี่ต่อยไปคุยอะ อะ อืม ครับ
แล้วนี่มาสร้างเรื่องอีกสร้างเรื่องแบบนี้คุณแม่บอกว่า
บอกทนายเดชาว่าคุณแม่จะฟ้องนะคุณมาสร้างเรื่องนี้เพื่ออะไร
เรื่องนี้คุณแม่ปฏิเสธนะคะบอกว่าไม่ได้ให้คนใกล้ชิดโทรไปหาทนายตั้มนะคะ
แม่บอกแม่โกรธเลยนี่โกรธเลยทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็บอกคุณแม่ว่า
ใจเย็นก่อนคุณแม่ งั้นขอคุยกับคุณแม่เรื่องการชาปนกิจศพคุณตังโมก็แล้วกัน
ก็เนี่ยคุณแม่ฝันอะไรไหมมีอะไรบ้างไหมที่อยากจะเล่าให้ฟัง

ฝันเขาฝัน ครับ ว่าพี่โมเสียงพี่โมหัวเราะใหญ่เลย
อืม หัวเราะดีใจว่าคดีจะจบแล้ว เราเ หมือนกับว่าคุณแม่เนี่ยเดินมาถูกทางละ อื ม ครับ
เขาดีใจเขาหัวเราะ อืมแล้วเขาก็บอกว่า เขาจะได้รับความยุติธรรมแล้ว อืม
เขาพูดอย่างนี้นะเพื่อนในฝันนั่นนะคะในฝันว่าพี่โนมาพูดอย่างนี้
แล้วเขาก็เสร็จแล้วเขาก็ไลน์มาบอกคุณแม่ว่าเมื่อคืนเขาฝันพี่โมพูดอย่างนี้คุณแม่
ครับ แม่ก็แบบ ถ้ามันเป็นจริงเนี่ยนะ คุณแม่ก็พูดกับลูกน้องโมเมื่อกี้เลยบอกว่า
มันใกล้แล้วนะลูกใกล้ใกล้จะจบแล้วเรื่องมันใกล้จะจบแล้วจริง
ท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณแม่ไปที่สพเมืองนนทบุรีนะฮะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมา สิบหกนาฬิกา คุณแม่พนิดาวันนี้ไปขอเอกสารรับร่างคุณแตงโม
เพื่อไปรับร่างจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
นำไปประกอบพิธีชาปนกิจในวันพรุ่งนี้ ที่คริสตจักรเมธอดิสต์รังสิตคลองสี่ปทุมธานีนะครับ
นี่ฮะคุณแม่พนิดานะครับมาสพเมืองนทบุรีเมื่อเย็นนะฮะ
คุณแม่บอกว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะทำพิธีรับร่างของคุณแตงโมตั้งแต่เช้านะครับ
จะไปรับร่างคาดว่าจะเสร็จก็น่าจะสักประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา
หลังจากนั้นจะเคลื่อนศพคุณแตงโมไปที่คริสตจักรเมธาดิสที่รังสิตคลองสี่ปทุมธานี
หลังเสร็จพิธีชาปนกิจ ซึ่งคุณแม่บอกว่าเป็นแบบคริสต์
จะเป็นการชาปนกิจก็คือเผาหมดเหลือเพียงแค่เท่าผงนะครับ
จะไม่มีเหลือกระดูกแบบคนไทย จะไม่นำเอาเท่ากระดูกไปลอยอังคาร
แต่จะนำเท่ากระดูกของคุณตังโมใส่โถแล้วนำกลับไปไว้ที่บ้าน
เพื่อให้คุณแตงโมได้อยู่กับคุณแม่เวลาคุณแม่เหงาจะได้พูดคุยกับคุณแตงโมได้ทุกวัน
คุณแม่บอกว่าทุกวันนี้ก็เหมือนกับว่าลูกสาวยังไม่ได้ไปไหนยังอยู่กับแม่ที่บ้าน
ไม่ว่าจะไปไหนจะทำอะไรจะกินข้าวจะเข้านอนแม่จะบอกกับน้องโมตลอด
นี่คุณแม่บอกนะฮะ ท่านผู้ชมครับทีนี้เรื่องของการเคลื่อนไหวต่าง
นักข่าวถามคุณแม่ว่าคุณแม่จะแจ้งความไหม ค่ะ
โอ้โหนี่ฮะคำถามสำคัญเลยว่าคุณแม่จะแจ้งความไหม
คุณแม่คือผู้เสียหายโดยตรงเลยนะ นี่ฮะ คุณแม่บอกว่าเรื่องนี้ ขอปล่อยให้เป็นไปตามกรรม
ขอปล่อยให้เป็นไปตามกรรมนั่นหมายความว่าจะไม่แจ้งความหรืออย่างไร
ขณะเดียวกันนะครับ เรื่องของทนายเดชา วันนี้ผู้สื่อข่าวเจอคุณแม่ก็ถามย้ำว่า
คุณแม่ตกลงเนี่ยคดีคุณแตงโมยังให้ทนายเดชาทำใช่ไหม
คุณแม่ยืนยันว่ายังให้ทนายเดชาทำคดีต่อไปร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าบอกให้ทนายเดชาทำร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ้าส่วนเรื่องคนบนเรือห้าคนล่ะจะให้ไปงานชาปนกิจคุณแตงโมพรุ่งนี้ไหม
คุณแม่บอกว่าคนบนเรือเนี่ยโทรมาหาแม่แล้วบางคนบอกมาได้บางคนก็มาไม่ได้
แม่บอกว่าอนุญาตให้มาร่วมงานได้ถ้าใครจะมานะแต่ว่าต้องขอดูอีกทีช่วงงานวันพรุ่งนี้
แม่บอกอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้

เป็นการได้ยินจากปากคุณแม่ชัดเป็นครั้งแรกนะฮะ
คุณแม่บอกไม่ต้องแจ้งความหรอก
ปล่อยให้ธรรมชาติหรือว่ากรรมเนี่ยเล่นงานเอง
ใครที่รอติดตามอยู่ว่าตกลงคุณแม่จะแจ้งความ
มันเสียหายนะเนี่ยข้อมงข้อมูลต่างนานาเยอะแยะไปหมด

ค่ะคุณแม่ไม่แจ้งความไม่เป็นไร

เรื่องของคนใช้ไลน์ของคุณแตงโมโทรเข้ามา
แล้วก็ส่งภาพไม่เหมาะสมของคุณแตงโมมาให้อืม

แต่นักข่าวก็เลยถามเพิ่มแบบนี้ค่ะพี่อุ๋ยค่ะ
เอ้ากระติกแจ้งความแล้วถ้ามือถือของคุณแตงโมอยู่กับแม่แตงโม
แม่จะโดนอะไรหรือเปล่าอะเหมือนไปกล่าวหาแม่ว่าเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่าอะ เออ
คุณกติกบอกว่าแม่เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้อะก็โทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมอยู่กับใคร
ตำรวจก็คงจะต้องเรียกมาสอบปากคำเองหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ไปกล่าวหาแม่นะว่าแม่เกี่ยวหรือไม่เกี่ยวอย่างไร
แต่ก็จะไปแจ้งความในส่วนที่กระติกเสียหายไง
ฟังเสียงคุณกติกดูค่ะ หมายถึงตัวมือถือใช่ไหม ใช่ข้อมูลต่างๆ ข้อมูลต่างๆก็ต้องต้องต้องถามอะว่ามือถืออยู่กับใครก่อนแล้วเราก็ต้องไปถามจากคนคนนั้น
อะไรไปไหมระหงรหัสหรือไปกดลิงก์แปลกที่แบบส่งมาล่อลวงไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันก็มีเนอะ
ก็ต้องดูว่าเขาไปรับข้อมูลอะไรมา
นึกออกใช่ไหมคน เสียใจอะเสียลูกไปอะ
เข้าใจนะความเสียใจอาจจะยังอยู่
บวกกับแบบอายุเยอะแล้วด้วย

ขาดการความคิดไต่ตรองหรืออะไรอย่างนี้

เราก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่กับใคร
พอที่จะให้คำปรึกษาเขาได้ไหมในเรื่องต่างอะไรอย่างนี้
ก่อนที่จะออกมาพูดกับสื่ออะไรแบบนี้ไงถูกไหม

มันมีประเด็นว่าคุณกระติกทะเลาะกับคุณแตงโม

แล้วก็หางานให้คุณแตงโมไม่ได้
จนคุณแตงโมต้องให้ผู้จัดการส่วนตัวคนใหม่มาช่วย
ก็คือเพื่อนอีกกลุ่มนึงอะไรอย่างนี้
คุณกติกตอบประเด็นนี้ว่ายังไงฟังดูค่ะ

ซื้อบ้านมาสามจะสี่ปีแล้ว
นึกออกใช่ป่ะมันไม่มีการแบบขนของออกจากบ้านอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ทราบว่าไปเอาจากไหนมา
นึกออกใช่ป่ะหรือว่าเอ๊ะคิดเองหรือมีใครบอกอะไรอย่างนี้
ตัวคุณแม่เองตอนนี้ที่บอกว่ามีความคิดเห็นเชื่อว่าเป็นการฆาตกรรม
มองว่าก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าไปคุยอะไรกับใครมา
แล้วโดนข้อมูลใส่สมองมา
เหมือนล้างสมองอีกรอบนึงอะไรอย่างนี้นึกออกใช่ไหมคะ
ก็บวกกับวิจารณญาณด้วยอะไรอย่างนี้
มีความเชื่อในสิ่งที่ข้อมูลที่รับมาได้อะไรอย่าง

คุณกติกก็เลยตั้งเป็นประเด็นคำถามไว้
ว่าคุณแม่ไปคุยอะไรกับใครมาหรือเปล่าไปฟังอะไรใครมา
ใครเขาล้างสมองมาหรือเปล่าคุณกติกพูดแบบนี้นะคะ ครับ
นักข่าวก็เลยถามว่าอ้าวแล้วแบบนี้คุณกระติก
คุยกับแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คุยกับคุณแม่พนิดาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่

พฤษภาคมค่ะคือคุณแม่เนี่ย
ส่งกำหนดการวันชาปนกิจของคุณแตงโมไปให้
คุณกติกบอกกระติกโทรหาแม่นะ แต่แม่ไม่รับสายกระติกอืม
แล้วหลังจากนั้นมันก็นี่ไงมีจดหมาย
อ้างว่ากระติกเขียนสารภาพไปทิ้งไว้หน้าบ้านของคุณแตงโม

สวัสดีคุณแม่จิ๋มพนิดาที่เคารพ
กติกหนูขอรับสารภาพแล้วนะคุณแม่อะไรแบบนี้ค่ะ
คุณกติกบอกว่าไอ้ประเด็นเรื่องจดหมายอันนี้
แต่เหมือนกับว่าเรื่องมันจะจบแต่ทำไมมันไม่จบสักที
แล้วแม่ก็ส่งจดหมายนี้มาถามซ้ำอีก
กระติกบอกกระติกไม่ตอบโต้อะไรด้วยซ้ำนะ
แล้วแม่ไปพูดผ่านสื่ออีก
กระติกเลยบอกว่ากระติกขอพูดบ้างนะ

ฟังคุณกติกค่ะ
เข้าใจมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ โกรธไหมคะที่คุณแม่เข้าใจว่าเป็นเรื่องฆาตกรรมแล้วแบบมันเหมือนทุกอย่างมันพุ่งเป้ามาที่เราเป็นเรียงลำดับขั้นตอน ไม่ไม่ได้ถึงกับโกรธแต่เป็นหงุดหงิดใจมากกว่าว่าเอ๊ะก็ก็ก็บอกแล้วเออไม่ไม่เชื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อย่างที่บอกมันก็ขึ้นอยู่
วิจารณญาณแต่ละคนก็วันที่สิบสี่เราก็ไม่ได้คุยแล้วค่ะ

ก็ค่อนข้างรุนแรงประมาณนั้น
ก็ตกใจนิดนึงเอ๊ะทำไมพูดถึง
เรารุนแรงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต้องก็ต้อง

เราเข้าไปแล้วท่าทีเขาจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้

ก็พอถามว่าจะไปร่วม
อะไรส่งเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายไหม
คุณกติกบอกว่าพรุ่งนี้ทุกคนบนเรือ
จะไปร่วมไว้อาลัยด้วยนะคะ